สวัสดีครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับ
วางแผนที่จะไปสัมผัสอากาศหนาวลมเย็น
บริเวณภาคเหนือภาคอีสานอาจจะผิดหวังในบางพื้นที่นะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
เหนือภาคอีสานอุณหภูมิก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ที่สำคัญในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

แต่ว่าหลังจากนี้ฝนก็จะกลับเข้ามาเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน

คุณผู้ชมครับปัจจัยสำคัญก็คือมวลอากาศเย็น

ถ้าหากเราคำนวณต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์
จะพบว่าสีม่วงค่อยมีการเขทิบไปบริเวณทะเลฝั่งตะวันออกมากยิ่งขึ้น
นั่นก็หมายความว่ามีการค่อยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันอย่างต่อเนื่อง
จะสังเกตว่าช่วงที่ผ่านมามีการเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่อง
แล้วก็การเคลื่อนที่นี้เป็นสายยาว
ดังนั้นจึงทำให้อากาศหนาวลมเย็นเข้ามาเติมเต็มได้ตลอดเวลา
แต่ว่าถ้าหากหลังจากนี้เป็นต้นไปก็พบว่าความเย็นจะไม่ต่อเนื่องแล้ว
เพราะว่าในช่วงวันศุกร์วันเสาร์ความเย็นจะทิ้งช่วงหายไป
ก็หมายความว่าก็เปิดโอกาสให้กลุ่มความชื้นจากทะเลเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ

นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิก็จะทำให้หลายพื้นที่นะครับ
ในบริเวณพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกนะครับ
โดยเฉพาะอีสานภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างมีอากาศที่เริ่มอุ่นขึ้นนะครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูสถานการณ์ฝนกันนะครับว่าตลอดสุดสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ฝนเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน
จุดไหนจะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ
อย่างที่ได้บอกไปนะครับก่อนหน้านี้อากาศเย็นที่มีการแผลลงมาเนี่ยนะครับก็ไปดันกลุ่มฝนให้อยู่บริเวณทางตอนล่างซะส่วนใหญ่นะครับ
รวมไปถึงมีกลุ่มฝนอีกหนึ่งกลุ่มที่เกาะตัวแถวบริเวณทางฝั่งพม่าขออภัยนะครับฝั่งลาวนะครับ
ผ่านโดยเฉพาะพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
ก็จะมีเรื่องของคลื่นที่อาจจะสูงในบางช่วงเวลา

ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ